มีกงมีกิ๊กเขาก็บอกโสดแต่ครั้งนี้ค่ะ
เขามาบอกกับดิฉันว่าเขาไม่โสดแล้ว
แล้วก่อนหน้านี้เขาก็เคยจิ้นกับบอยประเกียร
คือแบบโสดกันไปโสดกันมานะคะ

ใช่เธอนางก็เป็นคู่จิ้นมุ้งมิ้ง
เกรทกับเจมส์จีก็ยังเคยจิ้นกันมาก่อน
แต่ตอนนี้คนที่บอกที่ไม่โสดเนี่ยคือเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
นั่นน่ะสิไปฟังคุณเกรทวินทรเปิดใจรับคุยสาวแล้วค่ะ
หัวใจไม่พักผ่อนนี่ค่ะเห็นบอกว่ามีสาวแล้วจริงป่ะคะเนี่ย
มันก็มันก็ต้องมีคุยบ้างเป็นเรื่องปกติ

ครับคือ จริงมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ

ผมว่ามันก็เป็นตามจังหวะจริงมันก็มีมาเรื่อยนะ
แต่แบบตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่

ไปเบียดกันหรือเปล่านะคะ ไปฟังเขาอ้อนๆแฟนๆไทยรัฐบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยค่ะ
ไม่เบียดผมว่าผมว่าแล้วแต่จังหวะครับแล้วแต่จังหวะก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงาน
ฝากนะฮะแฟนๆไทยรัฐแล้วก็ทีมงานพี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับก็ช่วยเชียร์ผมด้วย
ฉันชอบตรงที่อ้อนเนี่ยแหละค่ะ ตั้งแต่เขารู้ว่าฉันมาอยู่ที่นี่นะคะ อ้อนหนักอ้อนเบาว่ากันไปนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะ แล้วดิฉันก็สวัสดีแม่กุ้งด้วยนะคะ แม่ของเกสเธอเขาขายทองรวยมากเขาดูรายการเราตลอด ทอง
ทองคำจริง ๆ เลยค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเกสไม่เหลือใครก็เอาหนูก็ได้ น่าฝากตัวด้วยนะคะคุณแม่